ผมถามคุณอริยาคุณผู้ชมหน่อยคุณกลัวตุ๊กแกไหม?
กลัวสิคืออะไรที่มันหน้าตามันไม่ได้น่าพิษแบบพิษสมัยหน้าตาน่ารักน่า
แล้วถ้าเกิดบ้านคุณมีตุ๊กแกไปอยู่กันเป็นฝูงมากกว่าสิบตัวทำยังไง
ดิฉันคิดไม่ออกตอนนี้ว่าจะ

เป็นฝูงไปอยู่ตามซอกตามมุมเต็มไปหมดเลย
ปฐุมธานีก็ต้องร้อนขอให้กู้ภัยไปช่วยจับกันหน่อยครับ

ไหนแหมเมื่อกี้ให้ดูบ้านเลขที่กันก่อนไปแล้ว
เดียวเองนะเดี๋ยวทีมงานน่าจะวนบ้านเลขที่อีกแน่
คุณดูนะตามซอกตามมุมนะอันนี้เป็นบ้านสองชั้น

นี่ยังไม่เห็นนะคุณผู้ชม ยังยังยังดูนะดูนะ
หรือว่าเห็นแล้วแล้วดิฉันตาไม่เห็นเองเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะพรางตัวได้ดี

คือบ้านหลังนี้อยู่ในซอยวัดดามเรืองหมู่สามตะบนบางภูนอำเภอเมืองที่ปฐุม
เจ้าของบ้านคือนายสุรัตน์คนนี้อายุเจ็ดสิบปีอยู่กับภรรยานางเพ็ญประพาอายุหกสิบเอ็ด
แจ้งกู้ภัยช่วยหน่อยเถอะครับช่วยไปจับตุ๊กแกให้หน่อย
คือมันไปอยู่บ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเดียวมันมาหลายตัวนะฮะ
บ้านนี่โอ้โหอยู่ไม่ได้คือมันก็จะร้องใช่ไหมคุณ
ใช่สิ เออ เอออย่างนั้นนะ
คิดสภาพดูนอนอยู่เนี่ยจะลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะ
พอกู้ภัยไปถึงนะก็เอาอุปกรณ์การจับสัตว์ไปด้วย

บริเวณข้างโรงจอดรถใกล้กับรั้วเนี่ย

ทั้งตระกูลนะครับมาหมดแล้วฮะ
วงศาคณะญาติตุ๊กแก นอกจากนั้นนะครับ
กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบไปมรื้อค้นหาตุ๊กแก่
โดยเฉพาะที่ท่อระบายน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะฮะ

เพราะว่ามันต้องเรียกว่าเป็นฝูงตุ๊กแก่
มันมีไม่ต่ำกว่าสิบตัวไปหลบซ่อนตัวอยู่
เราเดี๋ยวจะให้ดูภาพเรื่อยอันนี้อันนี้เริ่มเห็นแล้วนี่นี่มาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
คือมันเกาะอยู่ตามพนงผนังตามหลืบตามซอก

มันพยายามหนีตามรอยร้าวต่างของบ้านนะ
แต่กู้ภัยก็จับมาได้ประมาณสักหกตัว
คือคือถ้าเกิดว่าตัวจ้อยเนี่ยมันก็ยังอาจจะไม่ไม่น่ากลัวมากในความรู้สึกนะ

ขอถอนค่ะดิฉันขอถอนคำพูดค่ะ
เขาใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นก่อนแต่ตุ๊กแกมันก็ไม่ยอม
ดูสินี่อันนี้ตัวเล็กก็จับไปนี่นี่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
นะฮะเจ้าของบ้านนะฮะคุณสุรัตน์ก็บอกว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้มานาน
แล้วก็เคยได้ยินเสียงตุ๊กแกมร้องแต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในบ้านนึกว่าอยู่นอกบ้าน

ตอนที่เขากำลังจัดของอยู่หน้าบ้านเป็นร้านขายของชำนะฮะ
ตุ๊กแกมากัดนิ้วเขาเลือดสาดเลย
แล้วพอกลางคืนโอ้โหทีนี้ร้องดังมาก

พอมาร้องตัวหนึ่งมันก็ทอดกันไป
ร้องต่อกันไปหลายตัวดังขึ้นตะแกอะไรว่ากันไป

ก็เลยต้องร้อนไปถึงการช่วยแบบนี้คือ

สุดท้ายจับได้แค่หกตัวที่เหลือมันหนีไปได้

เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาบอกเป็นไข่ตุ๊กแกเป็นไข่ตุ๊กแก
ยังมาอีกเป็นลูกหลานเหรนหลนก็มาตามกันไป